การเดินเข้าป่าครับวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า

เราไม่ใช่ไปหาสิ่งผิดกฎหมายนะครับ

อร่อยครั้งเดียวครับนี่แหละครับชาวบ้าน
นี่แหละครับชาวบ้านขับมอเตอร์ไซส์ปั้น
ชีพสร้างรายได้เวลานี้นะครับกิโลกรัมละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเลยทีเดียว แล้วก็สามารถไปตำเป็นปรุง ได้หลายเมนูครับนี่แหละครับกลุ่มชาวบ้านตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา พากันออกหาเห็ดโคนตามป่าข้างทางที่มีต้นไม้ทึบ
ใต้บริเวณไม่ไกลจากหมู่บ้านล่ะครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
อีกทั้งในช่วงกลางวันนะครับสภาพอากาศร้อนอบอ้าว
ส่งผลให้เห็ดโคนป่าออกดอกจำนวนมากครับค่ะที่สำคัญนะครับ
ชาวบ้านออกหาเห็ดในช่วงเช้าตรู่นะครับและช่วงเย็น
แต่ส่วนใหญ่ก็จะมักออกหาเห็ดในช่วงเช้าเพราะจะได้ดอกเห็ดที่โตสมบูรณ์
สดใหม่ขายได้ราคาดี ทั้งยังสามารถออกมาหาเก็บเห็ดได้อีกรอบครับ
ลึกก่อนนะครับ ข้อมูลเชิงลึกนะครับ ที่บอกว่าหาช่วงเช้าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะว่าตอนนี้นะครับเห็ดโคนมีปริมาณน้อยครับต้องไปแต่เช้า
บางคนขึ้นตีสี่ตีห้าบางคนไปเที่ยงคืนก็มี
เอาเขาเรียกว่าเอาไฟฉายส่องใส่ศีรษะนะครับไปเก็บเห็ดนะฮะ
เพราะว่าเห็ดนี้อร่อยมากนะครับ
ก็ในช่วงเย็นนะครับแล้วก็ช่วงเช้านะครับ
ชาวบ้านบอกว่าเก็บได้วันหนึ่งก็ หนึ่งถึงสาม กิโลกรัม
ราคาตกอยู่กิโลกรัมละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท

ใช่หรืออาจถ้าเป็นจานนะครับในจานจานละสี่สิบบาทนะครับ
แล้วก็จานหนึ่งก็แค่ลูกดอกสองดอกแค่นั้นแหละฮะ
สามารถสร้างรายได้เฉลี่ยช่วงเวลานี้นะครับ
วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทนะครับ เนื่องจากเห็ดโคนป่าเป็นเห็ดที่มีคนนิยมกินกันมาก และเป็นเห็ดที่ไม่สามารถนำมาเพาะได้นะครับ
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ครับ และที่สำคัญที่สุดครับหนึ่งปีมีครั้งเดียว ค่ะ
จึงเป็นเห็ดที่มีราคาสูงมากมากโดยสามารถนำไปปรุงนะครับ
เป็นเมนูหลากหลายทั้งแกงทั้งปิ้งทั้งคั่วและทำสุกี้ครับ
ถ้าภาษาอีสานบ้านผมเนี่ยครับเห็ดโคนก็คือเห็ดปวกอืม
นะครับถ้าเห็ดปวกเนี่ยครับถ้าอยู่ในป่าเขาบอกว่าอยู่ไปหา
ไปหาอยู่ใต้ต้นเต็งนะครับหรือว่าภาษาอีสานเรียกว่าต้นจิกนะครับ
เขาจะเจอเขาจะเห็นทุกปีครับจะมีคนล็อกสเปคล็อกพื้นที่ไว้เลย
นะครับจะไปหานะครับ ข้อมูลนะครับขณะ บอกว่าตอนนี้นะครับ
คนบริโภคเห็ดเยอะนะครับกระทรวงสาธารณสุขก็บอกมานะครับ
การบริโภคเห็ดนะฮะต้องเตือนประชาชนให้ระวังนิดหนึ่งครับ
เพราะว่าการบริโภคเห็ดป่าครับคุณน้ำแข็งเห็ดป่านะครับ
บางชนิดนะครับมีพิษนะฮะต้องดูให้ดีนะครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามีส่วนคล้ายใกล้เคียงกับเห็ดที่เราบริโภคประจำ
บางครั้งเนี่ยครับเข้าป่าแล้วตาลายไปเก็บเห็ดมาเพราะตื่นแต่เช้าอะ
ก็ระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะเห็ดไข่หานตีนต่ำนะครับ
หรือว่าเห็ดระโงกหินระบางแห่งอาจจะเป็นเห็ดกินตาย
ก็ดูกันก่อนนะครับเพียงหนึ่งดอกครับสามารถทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะฮะ
เออใช่ฮะอันตรายต้องดูดีนะ นี่แหละครับ
เห็ดที่ไม่คุ้นเคยไม่เคยเก็บมาทานมาก่อนสีแปลกนะฮะต้องศึกษาดูกันก่อนนะครับ
นี่แหละครับเช้าแบบนี้นะครับเอาของดีมาฝากเรื่องเห็ดนะฮะ
แกงเห็ดนะแกงเห็ดใส่ปลาร้านะ
โอ้นะครับห่อหมกเห็ดนะครับยิ่งอร่อยนะฮะ
แล้วก็ผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก ครับ